มีประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับเหตุการณ์ทำรัฐประหารเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ได้ออกมาแสดงพลังประท้วงด้วยการส่งเสียงดัง
บางคนหยิบไม้มาเคาะกระป๋องถ้วยชามตีโต๊ะบีบแตรรถและเปิดไฟฉายที่โทรศัพท์มือถือ
พร้อมชูสามนิ้วซึ่งนับเป็นการแสดงออกถึงการต่อต้านรัฐประหารเป็นคืนที่สี่ติดต่อกันแล้ว
ขณะที่ช่วงเช้าวานนี้ครูอาจารย์นักศึกษาออกมาประท้วงอย่างสันติที่หน้ามหาวิทยาลัยตะเกิง
มหาวิทยาลัยของรัฐที่ใหญ่ที่สุดในเมียนมา เช่นเดียวกันกับคนงานและบุคลากรทางการแพทย์ที่ยัง
แสดงพลังอารยะขัดขืนติดโบสีแดงและชูสามนิ้วเป็นการประท้วง ด้านทนายความส่วนตัวของนางองซานซูจีอดีตที่ปรึกษาแห่งรัฐซึ่งไม่ได้เปิดเผยตัวต่อสาธารณชนมาตั้งแต่วันรัฐประหารได้ออกมาเปิดเผยว่า
ขณะนี้นางองซานซูจียังถูกกักตัวอยู่ที่บริเวณบ้านพัก ซึ่งเขาจะยื่นคำร้องขอให้ปล่อยตัวนางซูจีแบบไม่มีเงื่อนไข